ก็ยืนยันนะครับว่าแผนจัดหาเรือดำน้ำจีนของกองทัพเรือ
การพิจารณาอย่างรอบครอบจากคณะกรรมการที่ศึกษา
ถึงเรื่องของความคุ้มค่าแล้วแล้วก็มั่นใจในขีดความสามารถว่าเหมาะสม
ทั้งราคาแล้วก็คุณภาพครับ
มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทที่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในแผนงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไปตามแผนของกองทัพเรือที่ดำเนินการมานานแล้ว
โดยผ่านคณะกรรมการพิจารณาจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับการเลือกซื้อเรือดำน้ำจากจีน
ยังมีขั้นตอนการดำเนินการต่างก่อนจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี
และจะเสนอให้ทันงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างแน่นอน
พลเอกประวิทย์ยังขอร้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกจนเกินไป
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่กองทัพเรือจะจัดซื้อเรือดำน้ำ
มักจะมีกระแสต่างออกมาโจมตีเสมอ
ทั้งที่กองทัพเรือได้มีการพิจารณาทุกขั้นตอนอย่างรอบครอบ
ขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นว่าเรือดำน้ำจีนมีความเหมาะสม

เพราะภายใต้งบประมาณจำกัดอาจไม่สามารถซื้อเรือดำน้ำ
ที่มีราคาสูงของบางประเทศได้
โดยยืนยันว่าไม่ได้กดดันให้กองทัพเรือเลือกซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีน